ดูข่าวดีของครอบครัวคุณกุ๊บกิ๊บกับคุณบี้กันบ้างนะคะ
เป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นลุงเนี่ยแห่กันเข้าไปเยี่ยมกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ก็ลูกสาวนะคะคนสวยของกุ๊บกิ๊บค่ะ
ลืมตาดูโลกแล้วด้วยการคลอดในน้ำตามวิถีธรรมชาตินะคะ
โดยน้ำหนักตัวแรกคลอดอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กรัมค่ะ
ล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงไซส์มินิก็ได้เผยภาพสุดประทับใจในวินาทีที่เธอแล้วก็บี้
ได้เห็นหน้าลูกสาวตัวเองนะคะซึ่งทั้งคู่กับร้องไห้ออกมา

ไม่มีถ้อยคำไหนจะอธิบายได้แล้วนะคะว่าความรู้สึกเขารู้สึกยังไง
นี่คือภาพที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเรา
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับชีวิตที่แสนประเสริฐขอบคุณค่ะ

ดิฉันได้เข้าไปดูในโอเบบี้ด้วย

บ่นไปบ่นมาซึ่งในห้องคลอดนี้นะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นญาติอีกหนึ่งคนรวมไปถึงคุณแม่ด้วย
คือกุ๊บกิ๊บบ่นได้ชุดใหญ่มากจริงว่าเธอแบบ

จะมีแม่ที่กำลังจะคลอดคนไหนที่มาเต้นรำ
กุ๊บกิ๊บเต้นรำกับคุณบี้เออดิฉันยอมใจจริง
เต้นลำให้คลายความกังวล

อันนี้ออกมานี้แลบลิ้นนิดหนึ่งนะคะ

น่ารักเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้เห็นแฟชั่นแซ่บของน้องเป่าเป่าอีกเยอะเลยทีเดียวนะ
เพราะว่าคุณแม่แซ่บขนาดนี้รวมไปถึงคุณพ่อด้วยนะคะ